ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับว่า
แนวโน้มที่จะถึงนี้สภาพอากาศ
มีแนวโน้มที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นได้เจอกับแม่คณิ้งแบบนี้หรือเปล่านะครับ
เพราะว่าวันสองวันที่ผ่านมาบริเวณทางตอนบนอย่างเช่นพื้นที่ภาคเหนือ
ตามยอดภูยอดดอยเริ่มปรากฏน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดใครจะไปบริเวณดังกล่าวอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่ายังคงมีรายงานการเกิดแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งสามารถที่จะทำให้เกิดความสูญเสียได้เช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นใครที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวในบริเวณทางตอนบนในระยะนี้
ติดตามเรื่องของแผ่นดินไหวด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของความเย็นนะครับจะสังเกตว่าขณะนี้เองครับ
พื้นที่สีม่วงคืออากาศเย็นที่มีการแผลลงมานะครับ
สังเกตว่าแผลลงมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับจุดที่ทำให้อากาศเย็นก็คือ
กระแสลมที่เคลื่อนที่สูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ
กระแสลมนี้ทำให้มีลักษณะอากาศจมตัวลงมานะครับ

จึงทำให้บริเวณตามยอดดอยต่างมีน้ำแข็งเกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้วันสองวันจะสังเกตว่ากระแสลมนั้นมีการยกตัวขึ้นไปนะครับ
นั่นก็หมายความว่าอากาศนั้นก็จะเริ่มอุ่นขึ้น
สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของอากาศที่จะมีการเอาฝุ่นละอองต่างลอยขึ้นมาด้วยนะครับ
นี่คือการเปรียบเทียบอุณหภูมิวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่าในวันนี้เนี่ยนะครับในบริเวณทางตอนบนพื้นที่ภาคเหนือต่ำกว่า ยี่สิบ องศาในช่วง หกโมงเช้านะครับ
ส่วนบริเวณอีสานอยู่ประมาณยี่สิบต้นนะครับ
ในวันพรุ่งนี้จากการคาดการณ์เนี่ยนะครับพบว่าภาคเหนือก็จะเริ่มขยิบขึ้นมาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานลดลงมาเหลือประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศานะครับ
หมายความว่าพรุ่งนี้อีสานก็จะเริ่มเย็น
ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์ฝุ่นละอองนะครับที่จะมีการลอยตัวขึ้นมา
สังเกตว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะโล่งเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าถ้าหากเราไปดูวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าพื้นที่ภาคเหนือเริ่มมีฝุ่นละอองเกิดขึ้นนะครับ
ดังนั้นใครที่จะจุดฟืนจุดไฟอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
สามารถที่จะทำให้เกิดมลพิษในพื้นที่ได้
สังเกตว่าในบริเวณประเทศไทย
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

หลังจากนี้พายุลูกนี้ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ
เพราะว่าจะช่วยดึงลมหนาวอีกแรงหนึ่งนะครับ
ทำให้เราได้เจอกับอากาศหนาวเย็น แต่ว่าจะหนาวมากน้อยแค่ไหนต้องติดตามต่อไปนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ